เดี๋ยวจะเลยจะพาคุณผู้ชมไปอัปเดตเรื่องสภาพอากาศกันหน่อยก็แล้วกันนะคะ
เพราะว่าที่สามอำเภอที่จังหวัดพังงา
คุณผู้ชมลองดูหน่อยเพราะว่าเจอมรสุมนะคะตะวันตกเฉียงใต้
แล้วก็เลยทำให้เหล่าบรรดาผู้ประกอบการเรือประมงพื้นบ้าน
อำเภอตะกัวป่าท้ายเหมืองแล้วก็คุระบุรี
ไม่กล้าเอาเรือออกจากฝั่งนะคะ
สภาพอากาศค่อนข้างแปรปรวนแล้วก็มีคลื่นแรง
ต้องนำเรือกลับเข้าฝั่งจอดเทียบท่ากันนะคะ
รอเวลาให้พายุสงบค่อยกลับออกหาออกทะเลจับหาปลากันต่อไป
ทีนี้ไปดูหน่อยกรมอุตุนิยมวิทยาบอกว่าอะไร
สภาพอากาศของวันนี้คลื่นกระแสลมเนี่ย
ฝ่ายตะวันออกเนี่ยเคลื่อนผ่านประเทศไทยลงสู่อันดามันนะคะ
มรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทย
แล้วก็อ่าวไทยลองดูสิเนี่ยภาพแบบนี้
คือทำให้ประเทศไทยฝนลดลงแต่จะตกหนักนะคะ
ในพื้นที่ภาคเหนือภาคกลางแล้วก็ภาคใต้ฝั่งตะวันตก
ก็จะขอให้ประชาชนในพื้นที่ดังกล่าวต้องระวังอันตรายจากฝนตกหนัก
และฝนที่ตกสะสมเพราะมันอาจจะเกิดน้ำท่วมฉับพลัน
และเรื่องของน้ำป่าไหลหลากด้วย
โดยเฉพาะในพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้กับทางน้ำไหลผ่าน

บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร

ก็หลีกเลี่ยงในช่วงบริเวณที่มันมีฝนฟ้าคะนองในระยะนี้เอาไว้ด้วยค่ะ
ระวังกันหน่อยสภาพฟ้าฝนในแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันเลยนะคะ